คุณผู้ชมคะพาไปดูข่าวอื่นนอกจากการเมืองบ้างนะคะ
ติดตามดูข่าวเหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีคันนี้ขับมาดีอยู่บนสะพาน
แล้วเห็นมอเตอร์ไซคันนี้เกิดอะไรขึ้นมีคนตายด้วยนะคะ
โอ้โหลองดูอีกสักทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวลองดูว่าด้านขวามือนะคะจะมีมอเตอร์ไซค์มา
มาด้วยความเร็วแล้วจังหวะโค้งนี้เขาหลุดโค้ง

ขี่คนซ้อนแล้วรถไปกระแทกกับแบรีเออร์
จนทำให้มีคนขี่เสียชีวิตนะคะ
แน่นิ่งไปเลยทั้งสองคนนะฮะส่วนคนในรถคันนี้
รถเก่งคันนี้ก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไงนะ
ก็พูดคุยกันจอดจอดไหมจอดไหมช่วยยังไงดีนะฮะ
อยู่กลางสะพานด้วยนะคุณจะจอดก็ยากอยู่นะคะ
นี่คือสะพานต่างระดับฝั่งขาออกเมืองราชบุรีนะคะ
ที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ทางด้านของคนขี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยชื่อนายปาพงรัฐค่ะ
เงินสมบัติอายุสามสิบห้าเขาเสียชีวิตคาที่อยู่ในที่เกิดเหตุแบบนี้เลย
เพราะสภาพศีรษะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
มีเลือดไหลนองคอแล้วก็แขนข้างขวาหักนะคะ
ตามร่างกายก็มีบาดแผลฉีกขาดเป็นจำนวนมาก
ญาติเนี่ยพอมาเห็นร่างปุ๊บก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจรับไม่ได้นะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นคนที่ซ้อนท้ายมาด้วย
บาดเจ็บเหมือนกันยังไม่ทราบชื่อ
เจ้าหน้าที่นะคะเลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีไปก่อนหน้านี้
อาการค่อนข้างสาหัสที่บริเวณใบหน้าค่ะ
พลเมืองดีก็เล่าตามคลิปเลยล่ะค่ะว่าเขาขับรถมานะ
เสร็จแล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์แซงขวาขึ้นมา
แล้วก่อนจะเสียหลักไปชนเข้ากับแบรีเออร์
ตำรวจเนี่ยนะคะไปตรวจสอบกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับรถคันนี้
ก็เห็นจริงว่ามันเป็นตามคลิปภาพที่เกิดเหตุเลย
ที่สำคัญทั้งคู่คนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซคันนี้

ก็เลยอาจจะทำให้เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงกับขอบเบรเออร์คอนกรีตนะคะ
จนเป็นเหตุทำให้คนขี่เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจส่งศพผู้ตายไปผ่าชนสูตรที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
หาสาเหตุการตายก่อนจะมอบร่างให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ